ไม่ค่อยเกิดขึ้นเท่าไหร่ที่ร้อยเอ็ดตอนนี้หน้ากระถิ่นใช่ไหมคะ
เขาก็มีการแห่ต้นกระถิ่นกันปรากฏว่าผู้ชายคนหนึ่งค่ะ
พกยาบ้ามาพอเห็นตำรวจตกใจตำรวจเนี่ยเขาอำนวยขบวนแห่กระถิ่นอยู่
สรุปว่าตกใจตำรวจไอ้โยนยาบ้าที่อยู่ในตัวเองนี่แหละค่ะ
ใส่กองกระถิ่นแหมตำรวจต้องไล่ล่าแบบนี้นะคะ
เป็นคนไล่มันเองเลยให้ยาบ้ายาบ้ายาบ้าครับ ผมยาแล้วมึงขี่หนีแล้วมึงจะชนกูที่งานกฐินเมื่อกี้ ขี่รถจะชนผมที่งานกฐิน
แล้วมียาบ้ามันเอายาบ้าทิ้งไว้แล้วผมขี่มอรถเก๋งไล่ตามมันฮะ ไล่ตามแล้วจับมันได้ รู้อยู่ที่งานกฐินผมผมพูดคุยได้ ไปหาเลย ยา มียาบ้าครับผมจับได้เลยเมื่อกี้ผมขี่รถเก๋งเบียดเลย บ้านอยู่ไหน
มาหาของห้างอะไรวะขี่มาหาตั้งจตุบ้านอยู่เมืองร้อยเอ็ดนะ
แล้วมึงขี่ชนกูทำไมเมื่อกี้งานกระถิ่น
แล้วมึงหนีกูทำไมจนกูตามไล่เจอเนี่ยมึงหนีกูทำไม
ขึ้นรถก่อนขึ้นรถก่อนค้างไม่ค้างขึ้นรถก่อน
เนี่ยผมเก็บได้ผมไม่รู้รถมาจากไหนอะ
ตอนนี้ตอนนี้เริ่มเก็บยาเอางี้ถามจริงเก็บเก็บยาได้ที่ไหน
กอไผ่อะ เก็บยาได้กอไผ่อ๋อเอาโอเคขึ้นรถก่อน

เก็บยาที่กอไผ่ก็มาจ้ะ เก็บยาที่กอไผ่ก็มาจ้ะ โอ้โห
ผู้ชายคนนี้คือปลอมตัวแกล้งว่าเป็นคนเก็บของเก่า
แล้วเนี่ยค่ะขี่รถมาแล้วพกยาบ้ามาด้วยนะ
เตรียมจะเอาไปส่งนั่นแหละ นะคะแล้วยังปากแข็งนะ นั่นไง
นั่นน่ะห่อนั่นน่ะคือของกลางผมไปเก็บได้ที่กอไผ่
โอ้โหแสบมากเลยนะคะคุณผู้ชม
คือสุดท้ายแล้วจับตัวได้แล้วก็หนึ่งมัด
รู้ไหมคะว่ายาบ้าเท่าไหร่ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ เมตรค่ะของกลาง
แน่นปั๊กขนาดนั้น แน่นปั๊กเลยนะคะแล้วไปเก็บเจอกระสอบของเก่าที่ผู้ชายคนนี้
ปลอมตัวเป็นชายเก็บของเก่าจะได้ตบตาตำรวจไง
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในท้องที่ของสพจตุรพักษ์พิมารที่ร้อยเอ็ดนะคะ
ผู้ชายคนนี้ที่บอกว่าเก็บยาบ้าได้ในกอภัยเนี่ย
ชื่อว่าฤทธิชัยชัยทิพย์อายุสามสิบหกปีนะคะ
แต่พอไปถึงโรงพักพอได้สติแล้วเออกูไม่โกหกดีกว่า
ก็ไม่โกหกดีกว่า สารภาพค่ะต้องสารภาพแล้วนะคะเพราะจำนวนด้วยหลักฐานจริงๆ สารภาพ
ยอมรับว่ายาบ้ามัดนั้นเกือบ สองพัน เมตรเป็นของผมเองครับ
ผมขี่รถจักรยานยนต์จะเอายาบ้าเนี่ยไปขายส่งในพื้นที่จังหวัดร้อย
ตัวเมืองร้อยเอ็ดแล้วก่อนที่จะไปเอาไปส่งเนี่ยก็กลัวว่าตำรวจจะจับได้
ก็เลยทำทีว่าปลอมเป็นคนเก็บของเก่าระหว่างนั้นมาเจอตำรวจ
ตำรวจเนี่ยอำนวยความสะดวกในขบวนแห่กระถิ่นของชาวบ้านก็เลยตกใจ
ตกใจกลัวตำรวจค่ะกลัวความผิดนี่ภาษาบ้านเรานี่คือโยนคลี่เลยนะคะ
โยนยาบ้าใส่ขบวนกระถิ่นซะงั้น แล้วสุดท้ายก็ถูกจับกุมตัวแบบนี้นะคะ
คุณชัยยศชัยพฤกษ์เนี่ยเป็นพลเมืองดีเล่าบอกว่าคือตอนนั้นเนี่ยก็ร่วมขบวนแห่กฐินอยู่เหมือนกัน
เห็นนายฤทธิชัยเนี่ยคือขี่รถมาเฉียวเฉียวขบวน
แล้วเหมือนโยนอะไรสักอย่างเข้ามาในกองขบวนกระถิ่นเนี่ยนะคะ
ตกใจก็เลยไปดูอ้าวมันคือยาบ้าสุดท้ายแล้วเขาแจ้งตำรวจเนี่ยค่ะ
แจ้งตำรวจปุ๊บขี่รถไล่ล่านายฤทธิชัยคนนี้
สักพักหนึ่งห้ากิโลเมตรหนีไปห้ากิโลเมตร
ไปตรวจสารเสพติดในร่างกาย
ต้องเดาอีกไหม ไม่ต้องเดาค่ะ สีม่วงนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วก็เลยจับตัวไว้ ไม่รอดนะฮะ ครับ
แล้วก็มีการแจ้งข้อกล่าวหาเรื่องความผิดพรบยาเสพติดต่อไป
เนียนมากเนียนมากนะคะนี่จะโยนบาปให้คนอื่นด้วยนะเนี่ยค่ะ